เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีผัวทมิฬฆ่าเมียคาศูนย์เด็กเล็กค่ะ
เมียตายอย่างสยองนะคะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
เมื่อผัววัย สี่สิบห้า ปีมีการใช้มีดฟันหัวเมียที่เป็นครูพี่เลี้ยง
จนตายสยองคาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งที่เพิ่งมีการแต่งงานได้แค่สามเดือนเท่านั้นนะคะ
โดยที่ผ่านมาทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด
โดยผัวเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้ายโมโหแรงสุดท้ายปิดฉากรักขมลงที่ความตาย
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สอบเหตุฆ่ากันภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุดมตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เมื่อช่วงเย็นของวันวานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุดมสุขกลายเป็นสุสานฝังร่างนางสำรวมสุขตลับทองหรือครูรวมวัย สี่สิบห้า ปีครูพี่เลี้ยง
ซึ่งถูกคนเป็นสามีบุกฆ่าใช้มีดปาดคอและหัวเป็นแผลชะกัน
ที่นั่นพบมีดพลายาวเกือบหนึ่งเมตรทูตมรณะตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุคือนายสมศักดิ์แสนดีหรือศักดิ์อายุเท่ากัน
หลังก่อเหตุรีบหนีกลับบ้านหวังจะผูกคอฆ่าตัวตาย
แต่ธวญาติตามไปทันจึงช่วยนำร่างหามส่งโรงพยาบาล
ตำรวจจึงตามไปอายัดไว้เดียวนั้น
สงดาทองพี่เขยผู้ตายให้การ
บอกครูรวมและนายศักดิ์เพิ่งแต่งงานกันได้สามเดือน
แต่นายศักดิ์เป็นคนโมโหร้ายและขี้หึง
จึงทะเลาะกันตลอดมักทำร้ายร่างกายคู่รวมอยู่บ่อยครั้ง

นายศักดิ์เปิดฉากทะเลาะกับภรรยาอีก
ครูรวมต้องหนีจากบ้านมานั่งทำงาน
นายศักดิ์ก็ยังอุตส่าห์ตามไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

พอผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนกลับบ้านหมด
เหลือแต่ขู่รวมจึงตรงเข้าไปทำร้ายจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุหมอนี่ส่งแชทข้อความไปบอกญาติ

และจะผูกคอตายตามหวังปลิดชีพตัวเองหนีความผิด
แต่ทวญาติมาช่วยได้ทันทำให้ดวงไม่ถึงคาด

ประยงพี่สาวของผู้ตายรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกไม่ให้อภัยนายศักดิ์เด็ดขาด
อยากให้ได้รับโทษทันและขอให้ตายตกไปตามกัน
ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาขอเข้ามาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไม่ยอมช่วยดำเนินคดีถึงที่สุดเลย

ยอมเอาเรื่องถึงที่สุดเลย อยากให้มันเป็นคน อยากให้มันรับกรรมเหมือนเราอะ
แต่หลังจากเขาก่อเหตุแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะ

เขาบอกถ้าผมฆ่าเสร็จผมจะไปผูกคอตาย
เลยก็ไปบอกแม่เขาทางโน้นว่าผมจะผูกคอตาย

จากไปของครูรวมสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกชายทั้งสาม
พวกเขาไปรับศพแม่จากโรงพยาบาลสุรินทร์
นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบุรณะบ้านผาง
ท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้า
ทั้งหมดกอดคอกันร่ำให้ปริ่มขาดใจ
ตัดสลับภาพไปที่พัทรดนัยลูกชายคนกลาง
รับไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียแม่ไป
เขาบอกทำไมแม่ไม่รอดูผมใส่ชุดทหารอากาศก่อน

หาแรงจูงใจในการฆ่า ปิดฉากพิษรักแรงหึงลงอีกคดี ข่าวไทยรัฐทีวี